คิดกันต่อค่ะใครเอ่ยคู่จิ้นที่เพิ่งจะกลับมาจากอิตาลี

หลายคนอยากรู้เรื่องภาพหวานที่ปล่อยออกมาในโซเชียลเนี่ย
นั่นน่ะสิคือต้องยอมรับนะว่าใบเฟิร์นเนี่ยนางก็เนื้อหอมไม่เบาอะเนาะ
ก่อนหน้านี้ก็มีโอกาสได้ไปร่วมงานแฟชั่นวิกที่มิลานอิตาลีโอ้โห
บอกเลยเนี่ยปังมากสวยมากคุณผู้ชม
และที่สำคัญได้กระทบไหล่หนุ่มเกาหลีอย่างยุคยอมก็อตเซเว่น
แล้วฝ่ายชายนี่เขาก็ชวนไปดูคอนเสิร์ตด้วย
หลายคนบอกดีต่อใจจังเลยอะ
เท่านั้นยังไม่พอนะคะใบเฟิร์นเนี่ยยังส่งความฟินให้เหล่าเอฟซีเพิ่มอีก
ด้วยการลงภาพแล้วก็เนี่ยโมเมนต์หวานกับหนุ่มนายนพัฒน์เพื่อนเขา
บอกเลยว่าน่ารักเกินต้านมีแบบกินไอตรงไอติมมีเช็ดปงเช็ดปาก
หลายคนก็อดเชียร์ไม่ได้ว่าเออเป็นแฟนกันเถอะนะ

นั่นแหละค่ะล่าสุดเจอตัวใบเฟิร์นก็ต้องถามนิดนึงเรื่องนี้
เจ้าตัวบอกว่าไปงานเหมือนกันค่ะพี่มีเวลาก็เลยนัดกัน
รูปเนี่ยมันอาจจะดูหวานนะแต่เบื้องหลังก็คือขำกันหนักมาก
ส่วนที่หลายคนลุ้นแล้วก็เชียร์ให้เป็นแฟนกันสักทีเนี่ย
ใบเฟิร์นจะว่ายังไงหรือว่าเขาเลื่อนสถานะแล้ว
เดี๋ยวรอฟังนะส่วนเรื่องที่ถูกแซวว่าเป็นสาวเนื้อหอมเนี่ย
เจ้าตัวจะว่ายังไงเดี๋ยวไปฟังทั้งหมดนี้กันเลยค่ะ

ไม่ค่ะเรื่องจริงเลยค่ะนางไม่ได้จีบเลยค่ะ
เราเป็นเพื่อนกันจริงไปเที่ยวไปอะไรมันเลยภาพมันเลยออกมาแบบค่อนข้างสบายอยู่ด้วยกัน
ก็มีความสุขดีอะไรอย่างนี้มันเป็นเพื่อนนะคะไม่

เราร้อยเปอร์เซ็นต์จริงเราก็เลยไม่ได้คิดว่าเราจะเป็นอย่างอื่นกันอะไรอย่างเงี้ย

ก็เป็นมิตรภาพที่จริงใจจริงด้วยแหละ

เขาเป็นเพื่อนกันก่อนนะตอนนี้นะ
เป็นปีที่สามสิบที่เรียบง่ายมาก
นี่นางไม่ค่อยแต่งหน้ายังสวยขนาดนี้เลยนะ
ก็ได้ไปทำบุญถวายเพลงพระกับครอบครัวแล้วก็เพื่อน
ไม่ได้มีของขวัญอะไรให้ตัวเองนะคะ
ส่วนนุ่มนายที่หลายคนลุ้นว่าเออจะให้อะไรหรือเปล่า
หนุ่มนายก็มีส่งเค้กให้ก้อนหนึ่ง
ซึ่งใบเฟิร์นบอกว่าแค่นี้ก็แฮปปี้ดีใจมากเวอร์แล้ว
คือไม่น่าเชื่อนะว่าเวลาผ่านไปไวขนาดนี้
เฟิร์นแป๊บเดียวสามสิบนี่คือหน้าของคนอายุสามสิบหรอ
สวยใสสวยฉ่ำอะไรเบอร์นี้คุณผู้ชมเนาะ
ดูตั้งแต่สิ่งเล็กที่เรียกว่ารักอะเนาะ

ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์